คุณผู้ชมฮะพาไปเที่ยวนะฮะแล้วไปดูภาพแปลกตา
ภูเขาไฟในเมืองไทยกำลังปะทุพอดีเลย

นี่เมืองไทยมีภูเขาไฟด้วยหรือแล้วมันปะทุแบบนี้น่ากลัวไหม
ถ้าคุณเห็นภาพอย่างนี้คุณจะกลัวไหม
กลัวแต่กำลังคิดอยู่นั่นใช่เมืองไทยเหรอคะ?

จริงนี่คือภูภูหนึ่งในจังหวัดเลย
และไอ้ที่เห็นเหมือนเป็นควันที่มันปะทุอะไรขึ้นมา

ไม่ใช่ คือเป็นเมฆมันคือ
นี่ความงามที่ธรรมชาติสรรสร้างได้อย่างพอดิบพอดี

จังหวะเวลาลงตัวพอดี
มองขึ้นไปที่ภูเห็นก้อนเมฆก่อตัวทรงสูงแบบนี้
ดูไปดูมาเหมือนภูเขาไฟที่กำลังปะทุเลย
นะฮะแล้วคนถ่ายภาพได้เนี่ยโอ้โหบอกโอ้โหแปลกตาดีนะครับ
นี่แหละครับเขาบอกว่าเหมือนภูเขาไฟกำลังปะทุ
เป็นความบังเอิญและธรรมชาติสร้างสรรค์
ณ ภูหอคุณภูหอที่อำเภอภูหลวงจังหวัดเลย
เช้าวันนี้เองล่ะครับประมาณสักเก้านาฬิกาสามสิบนาที
นี่ฮะเขาถ่ายได้นะครับนะฮะคนที่โพสต์ลงในโลกโซเชียลนะฮะ
เขาบอกว่าเช้าวันนี้แต่ว่าจริงเขาลงไว้เมื่อวาน
ก็คือ สิบเก้า พฤศจิกายนเมื่อวานนี้เขาไปเที่ยวที่ภูหอที่จังหวัดเลยพอดี
แล้วก็เห็นภาพตรงนี้พอดีถ่ายออกมาก็เลยแชร์กันในโลกโซเชียล
คนในโลกโซเชียลบอกเออเป็นช่วงจังหวะที่มันพอดิบพอดีจริง
เหมือนฟูจิไหม เหมือนค่ะกำลังจะบอกพอดีเลย เออนะครับ
แต่นี่บ้านเราย้ำกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่ใช่ภูเขาไฟระเบิดนะฮะ
ไหนก็มาที่เลยแล้วก็ต่อที่อีสานนี่แหละครับ
ที่อีสานนะฮะที่หนองคายเขาบอกคึกคักอยู่เลยนะคุณนะ
มีนักท่องเที่ยวจากหลายจังหวัดแล้วก็ในพื้นที่จังหวัดตัวเอง

คือวัดผาตากเสื้อที่ตำบลผาตั้งอำเภอสังคมแน่นอน
เราก็ได้นำเสนอไปบ่อยครั้งที่จะเห็นบรรยากาศที่สวยงามนะครับ
เช้าเช้ามีหมอกหนานะฮะแต่ว่าถ้าช่วงสายหน่อย
หมอกเปิดก็จะเห็นนี่คุณวิวแม่น้ำโขง

สวยงามขนาดนี้และอากาศกำลังดีนะครับ
ก็ตอนเช้าไปสัมผัสอากาศเย็นกันด้วยนะครับ
อันนี้ที่ริมฝั่งโขงที่หนองข่ายนะครับ
หยุดยาวสี่วันนักท่องเที่ยวเดินทางไปสัมผัสอากาศหนาวเย็น
ตามแหล่งท่องเที่ยวยอดภูชมพระอาทิตย์ขึ้น
ท่ามกลางทะเลหมอกที่ขาวโพลน
ส่วนที่พักถูกจับจองเต็มนะฮะท่านต้องตรวจสอบกันก่อน
หากท่านจะไปนะฮะว่าลานกลางเต็นต์มีที่ให้กางเต็นต์อีกไหม
หรือว่าที่พักในอุทยานเนี่ยเต็มหรือยังนะครับภูเรือนะฮะหรือ
อุทยานแห่งชาติภูเรือนะครับนักท่องเที่ยวก็ตื่นแต่เช้าเลย
เดินขึ้นยอดภูนะฮะชมพระอาทิตย์ขึ้น
ทอแสงเปล่งประกายท่ามกลางทะเลหมอกแล้วก็สัมผัสอากาศที่เย็น
เมื่อกี้เห็นป้ายไหมที่ทางอุทยาน
เขามีเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิให้ก็ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ส่วนอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะฮะก็มีนักท่องเที่ยวแห่ขึ้นยอดภู
ไปสัมผัสธรรมชาติชมป่าไม้เบนจพันธุ์
สองข้างทางชมความงามของธรรมชาตินะครับ
พักการกางเต็นท์นอนกางเต็นท์นอนแบบนี้คุณตอนเช้าแสงพระอาทิตย์สาดส่องนะ
มันก็ได้บรรยากาศได้ฟิลดีนะ
อุณหภูมิที่ภูกระดึงประมาณ สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ
ไปอีกที่หนึ่งขึ้นเหนือไปที่อำเภอลีจังหวัดลำพูน
ตรงนี้มีจุดชมวิวที่สวยงามมาก เนี่ย

ทะเลหมอกที่วัดพระพุทธบาทผาหนาม

ก็ลงพื้นที่บริเวณจุดชมวิวของวัด

ชมพระอาทิตย์ขึ้นท่ามกลางทะเลหมอกและขุนเขา

ประหนึ่งงานศิลปะประหนึ่งรูปภาพนะครับ
แล้วก็ได้กราบศักระบูชาองค์พระธาตุเงินพระธาตุทองนะครับ

และเมื่อหมอกจางลงสามารถมองเห็นทัศนียภาพของอำเภอลี
ได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา
คุณดูสิสวยมากเลยยิ่งตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะ

หายใจไม่ค่อยทั่วท้องแล้วเนี่ยอยากไป
ธรรมชาตินี่สรรสร้างความสวยงามจริงนะครับ
อกจากนี้นะฮะถ้าใครขึ้นไปชมธรรมชาติแล้ว
อยากไปสักการะบูชาพระที่สำคัญ
ก็คือพระนอนตาหวาน
ซึ่งจำลองมาจากประเทศเมียนมานะครับ
บันไดนาค สี่ร้อยสามสิบสอง ขั้น
ที่วัดยังมีร่างทิพย์ครูบาอภิชัยขาวปี
ซึ่งเป็นสิทธิ์ของครูบาศรีวิชัย
และเป็นพระผู้บุรณวัดแห่งนี้ที่เคยร้างมานานนะครับ
แล้วก็มีอายุเก่าแก่กว่าสามร้อยปี
วัดแห่งนี้รุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบันนะครับ
โดยทุกวันที่ หนึ่งถึงสี่ ของเดือนมีนาคม
จะมีงานบุญใหญ่ก็คืองานเปลี่ยนผ้าครูบา
หรือว่าร่างทิพย์ของครูบานั่นเองนะครับ
นี่คือสถานที่ท่องเที่ยวทั้งธรรมชาติ
แล้วก็ไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณผู้ชมได้เที่ยวตามรอยกันนะฮะ
ยังมีเวลานะวันหยุดเนี่ยถ้ารวมวันนี้ด้วยยังมีอีกตั้งสามวัน